วันวันที่เท่าไหร่คะหนึ่งสิงหาคม
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
หลายคนบอกว่าตรวจแล้วก็ได้ก็โดนกันไป
แต่บางคนยังไม่ตรวจอย่างปุ้ยเนี่ยซื้อมาเป็นฟ่อนเลยนะคะ

งวดนี้คือกะรวยเลยแต่ไม่รู้จะรวยหรือเปล่า

ต้องฟังอีกครั้งไหมคะฟังอีกครั้งเถอะค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
แล้วก็นั่นนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ

ฟังอีกครั้งปวดไฟครั้งยิ่งเจ็บปวดหัวใจ
ก็เป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะแล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัว
เมื่อวานนี้หกเก้าหลายคนบอกว่าเป็นเลขดังนะคะ
ทีนี้อยากจะไปดูชมหน้าค่าตาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงไหม

อิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับกันเล่นนะคะ
ท่านแรกก่อนเลยเห็นไหมแววตาเขาจะมีความสุข
แม้ว่าจะมีแมส แม้ว่าจะมีแมสปิดบังใบหน้าแต่ว่าออร่านี่สายตามาเลยนะจ๊ะเป็นประกายเลย ออร่าออกเลย
สำหรับคุณกันนิกาคำมันตรีหรือว่าเจ๊หมูอายุสี่สิบหกปีนะคะ
ท่านนี้ค่ะเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี
ถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละค่ะหมายเลขที่ดิฉันประกาศไปเมื่อสักครู่
งวดนี้หนึ่งใบรับเหนาะๆไปหกล้านบาทนะคะทีนี้เราก็ถามว่าเอ๊ะ
เลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะฮะคนถูกกันเยอะเลยหกหนึ่งเนี่ย
ไปซื้อเลขท้ายเนี่ยฮะสองหกหนึ่งเนี่ยทีนี้เจ๊หมูเล่าบอกว่า
คืออย่างนี้คุณนักข่าวเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมีลูกหลานไปตัดไม้ยูคาลิปตัส
ใกล้กับศาลศาลเจ้าโนนปู่ในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็ไปไหว้ขอโชคขอลาบกัน
พอตกดึกเท่านั้นแหละค่ะกลางคืนคืนหมาหอนอืม
หลานฝันเห็นชายแก่มาบอกให้ซื้อเลขหนึ่งหกพร้อมกับกำชับต้องซื้อนะแกต้องซื้อนะเลขหนึ่งหก แล้วถ้าเกิดว่าถูกแล้วต้องนำดอกไม้ อืม
ท่านด้วยทีนี้คุณเจ๊หมูเนี่ยแกก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่หนึ่งหกแต่มันไม่มีมันมีหกหนึ่งเห็นไหมคนจะถูกทำยังไงก็ถูกอะ เธอก็เลยซื้อมาหนึ่งใบปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ฮะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะกับรางวัลนี้
จะนำเงินไปจ่ายหนี้สินแบ่งทำบุญแล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้อง
และลืมไม่ได้คือต้องทำตามที่ปู่บอกก็คือ
สักการะสารเจ้าโนนปู่ต้องดอกไม้สีแดงด้วยนะคะ
ส่วนอีกรายคุณผู้ชมไปแล้วอีกจังหวัดหนึ่ง
อีกอำเภอหนึ่งอำเภอกเกษตรวิสัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นี่ท่านนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
กระฉุมกระจิ๋มหน่อยคุณนิปุ่นโคตุธาค่ะ
คุณผู้ชมเป็นพนักงานฝ่ายขายนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งไป
หกล้านบาทนะคะเธอเล่าบอกว่าเพิ่งจะสูญเสียลูกสาววัยยี่สิบหกปีจากอาการป่วย
อันนี้คนละคนแล้วนะคะจากอาการป่วยอยู่ระหว่างการจัดงานศพ
แต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้มีลูกค้าแล้วก็เป็นแม่ค้าเนี่ย
เลขขายลอตเตอรี่เธอก็เลยเลือกซื้อไว้หนึ่งใบ
ตอนแรกตั้งใจจะซื้อเลขอายุลูกสาวก็คือสองหกแต่มันไม่มี
เขาก็เลยซื้อเลขท้ายสองหกหนึ่งละกันจากนั้นตกเย็นรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ดีอกดีใจแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเงินไปทำบุญเนี่ยนะคะนี่สองรายเหนาะ
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไปแสดงความยินดีกันต่อนะครับ
กับทางหนุ่มเทคนิคการแพทย์ที่สุรินทร์หกล้านหกล้านจ้านะฮะ

อยากจะยืนงงในดงคนเฮแบบนี้บ้างจังเลยอะ เออ อยากมีโมเมนต์นี้
ตื่นเต้นแทนเขาไปด้วยนะฮะเพราะว่าเศรษฐีคนใหม่
ก็คือคุณต้อมวุฒิพงศ์ชื่อเต็มคือวุฒิพงศ์ผู้เขียวอายุสามสิบสองปี
พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำเภอรัตนบุรีครับตำแหน่งฝ่ายเทคนิคการแพทย์
บ้านอยู่ในตะบนระแงงนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
พี่ต้อมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งฉบับเงินรางวัลก็หกล้านบาทนะฮะ
ปลดหนี้ให้พ่อแม่ได้แล้วรางวัลที่หนึ่ง หกล้านแฮชแท็กพี่ชายผมถูก
แฮชแท็กน้ำตาไหลนะฮะ
ทีมข่าวทราบว่าเศรษฐีต้อมเนี่ยยังไม่ได้กลับไปที่บ้านที่ศรีขอรภูมินะ
แต่บอกว่ามีเงินปลดหนี้สินให้พ่อให้แม่ได้แล้ว
ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้ดำรงชีพกับครอบครัว
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็มีคนที่รู้จักคุ้นเคยเนี่ย
ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ยังมีคนถามว่าพี่ต้อมพี่ต้อมทำบุญด้วยอะไร
อยากจะทำตามซะละเกินนะฮะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคู่เศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
จำนวนหนึ่งฉบับนะฮะจากการซื้อเลขทะเบียนรถ
เพราะฝันว่ารถหายนะครับจึงตามซื้อเลขทะเบียนจนกลายเป็นเศรษฐี
รถนำโชคก้อนใหญ่ในชีวิตมาให้

เพื่อนบ้านญาติพี่น้องมาแสดงความยินดีกัน
ล้นบ้านเลขที่หนึ่งแปดสองทับสามนี่ชี้ชี้นี่นี่นี่
มันมาจากตรงนี้นะฮะ
คืออยู่ที่หมู่เจ็ดนะครับตำบลดอนมูลอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
บรรยากาศมันก็ชื่นมืดสุดแหละนะฮะ
เสียงผมอาจจะอิจฉาอิจฉาหน่อยนะฮะ
เศรษฐีใหม่นี้คือลุงประยูนนามสกุลรอบโลกนะ
กับป้าจารุวัลรอบโลกทั้งคู่อายุห้าสิบเจ็ดปีเท่ากัน
บอกนักข่าวบอกก่อนจะได้รับโชคก้อนโตนี้นะหรือนะฮะ
มีสิ่งที่ว่ามันเป็นนิมิตมาบอกคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ คุณสุประโชคอะไรครับ

แต่ไอ้เห็ดมือผีมันไปขึ้นบ้านคุณจริงป่ะ?

ซึ่งถ้าพึ่งมาเนี่ยตามความเชื่อโบราณเนี่ย

โอ้โหมันยิ่งเข้าแก๊ปเข้าไปใหญ่
ฟังสองคนเล่าหน่อยฮะ

อ๋อ เขาไปอยู่โรงงาน
เพิ่งเข้าไปทำหลังที่ในสวนนะครับสามตี้
แล้วก็ล่าสุดมันก็ฝันหันรถ
รถหายรถคันนี้ที่ถูกเนี่ย

ก็เอ่อนับว่าเอ่อ
ก็เป็นเป็นดวงดวงของเขาที่เขาจะได้ละ

โอเคทักกันแบบนี้นะฮะ
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหน้าเขาออร่าออกจริงนะ

ทั้งสองท่านกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่

มันออกเลขรถกระบะถูกหรือเปล่านะฮะ
คุณพี่ผู้ชายก็เลยหยิบออกมาดูเลยอุตะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจแทบช็อกอะนะฮะรีบไปแจ้งความเอาไว้เลย
แล้วก็กลับมาฉลองกันที่บ้านเงินที่ได้เขาบอกเดี๋ยวเอาไปใช้หนี้นะ
แล้วก็เอาไปทำบุญนะฮะไม่มีภาระอะไรแล้ว
ลูกก็เรียนจบทำงานกันหมดแล้วนะครับ
แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งในครั้งนี้
มันมาจากเขาชอบทำบุญ ทำบุญนะผลบุญก็เลยส่งให้ทั้งสองท่านแบบนี้นะครับ อืม ครับ
พยาวฮะมีเรื่องฮือฮาแม่ค้าขนมจีนถูกสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ถูกจากอะไรน่าจะมาจากต้นเกร็ดพญานาค
ให้โชคมาแล้วรับไปเต็มๆหกล้านงานนี้ฮะ
คุณศรีบุตรสุริยะหรือป้าศรีบุตรอายุหกสิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขนมจีนส้มตำด้วยอยู่ตลาดสดแม่ทองคำที่แม่ตำฮะ

เชื่อว่าโชคหกล้านหนึ่งรางวัลที่หนึ่งครั้งนี้มาจากต้นเกร็ดพญานาค
เห็นต้นไม้ยัง ต้นเกร็ดพญานาคอยู่ใกล้ๆกับศาลพระภูมิหน้าบ้าน
อันไหนดูยังไงอันนี้ชื่อต้นเกร็ดพญานาค ค่ะ
เวลาใบมันเห็นใหม่ไหมคล้ายกับเกร็ดพญานาคเขียว
แบบนี้แหละฮะนี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ให้โชคให้ลาบมานะ
เพราะว่าวันร้อยวันพันปีไม่มีดอก
แต่ว่างวดนี้มีดอกผุดขึ้นมา ดอกต้นพญาเกล็ดพญานาค
นี่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภมาจากต้นเกร็ดพญานาคนั่นเองแล้วเงิน
ทำไมตามสูตรเลยใช้หนี้เก็บไว้แบ่งให้ลูกหลานแล้วก็จะเก็บไว้ใช้เองนะฮะ
ขยับต่อไปที่ชายนาฏสาวโควิดดวงเฮงอีกทีดิ
สาวโควิดจะดวงเฮงได้ไงสาวติดโควิดที่จังหวัดชายนาฏอยู่โรงพยาบาลสนาม
แต่ดวงเฮงถูกสลากกินแบ่งรางวัลสองตัวท้าย
ไม่ได้ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นคือคนจะถูกรางวัลเนี่ยจะเล็กใหญ่เนี่ย
มันก็ไม่ค่อยจะมีทุกคนนะแต่งานนี้เนี่ยถูกสลากกินแบ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวได้ สองพัน บาท
เป็นสาววัยยี่สิบสี่และตอนนี้ใช้ไปเบิกเงินยังยังยังอยู่โรงพยาบาลสนามเลย
มาจากไหนเรื่องของเรื่องคือนายกอบจชัยนาทคุณ อนุสรณ์ นา คสาย วันก่อนเนี่ยเขามาเยี่ยมมาให้กำลังใจ อ๋อใช่ ที่ แจกใช่ไหมคะ
มนต์พระมาสวดแบบเขาเรียกอะไรปลุกกำลังใจอะ แล้วก็แจกสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกประมาณร้อยสองร้อยใบ สาวคนดังกล่าวนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่นายกอบจชัยนาทคุณอนุสรณ์แจกวันนั้นด้วย ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นคนเดียวที่ถูกเลขท้ายสองตัว สองพัน บาทก็แค่ สองพัน ก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะ
ให้ถูกเลยนะ ถูก เท่าไหร่ก็ถูกเถอะ ใช่ แล้ว